ตอนนี้ที่รัสเซียกำลังวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
กรณีศิลปินเพลงแรปชื่อดังถูกจับกลุ่ม
โดยหลายคนบอกว่านี่คือการคุกคามนะครับเพราะว่าถูกจับกลุ่มหลังไปแต่งเพลงแรปตีแผ่ปัญหาสังคม
ขณะที่ผู้นำรัสเซียก็ยอมรับนะครับว่ารัฐบาลต้องควบคุมเพลงแรป
เพราะว่าเนื้อหาของเพลงนั้นทำให้ประเทศเสื่อมเสีย เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือผลงานของฮัสกี้แรปเปอร์หนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีที่กำลังโด่งดังและถูกพูดถึงอย่างมากในสังคมรัสเซีย
เพลงของเขาติดหูผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มสาว
โดยเพลงที่กำลังได้ยินอยู่นี้ถูกเปิดใน YouTube ไปแล้วกว่า หก ล้านครั้ง
เนื้อหาของเพลงที่พูดถึงปัญหาความยากจนการคอรัปชั่น
และการใช้อำนาจในทางมิชอบของตำรวจรัสเซียทำให้เขาถูกจับตาอย่างมาก
จากคนทั่วไปรวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐ
และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเมื่อปลายเดือนที่แล้ว
เขาถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวท่ามกลางแฟนเพลงจำนวนมาก
ปีนขึ้นไปร้องเพลงแรปที่แต่งขึ้นสดบนรถยนต์คันหนึ่ง
เพื่อแสดงความไม่พอใจจากการที่คอนเสิร์ตของเขาถูกยกเลิก
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแรปเปอร์หนุ่มฮัสกี้คนนี้หลายวันก่อนจะปล่อยตัวออกมา
โดยให้เหตุผลการจับกลุ่มว่าศิลปินคนนี้มีแนวคิดที่สุดโต่ง
ฮัสกี้ไม่ใช่นักร้องคนเดียวที่ถูกคุกคามในรัสเซีย
มีรายงานระบุว่ามีแรปเปอร์หลายคนถูกกีดกันไม่ให้ขึ้นแสดง
จนต้องยกเลิกคอนเสิร์ต ไปจนถึงขั้นที่มีบางคนถูกขู่ทำร้าย
โดยขบวนการคุกคามศิลปินแรป
ทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมา
สิ่งที่เกิดขึ้นกับเพลงแรปในรัสเซีย
ทำให้คนหนุ่มสาวรัสเซียมองตรงกันว่า
นี่คือความพยายามของรัฐบาลที่จะควบคุมประชาชน
ดังนั้นท่าทีของรัฐบาลรัสเซียที่มีต่อเพลงแรป
พวกเขามีความกังวลที่เพลงแรปกำลังพูดความจริง
กระแสที่ประชาชนมองว่ารัฐบาลรัสเซีย
กำลังปิดปากเพลงแรปกลายเป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำ
จนทำให้นายวาลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย
ต้องออกมาพูดถึงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
แต่สิ่งที่ทำได้คือการควบคุม
ไม่ให้เนื้อหาเพลงแรปสร้างความเสื่อมเสีย Рэп и прочие современные, да, на, на трех китах. ประธานาธิบดีปูตินบอกว่าเพลงแรปส่วนใหญ่มักมีเนื้อหาเพียง
อย่าง คือเรื่องเพศ ยาเสพติด และการประท้วง
โดยสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือเรื่องยาเสพติด
เพราะนี่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียในชาติ
แต่หลายฝ่ายก็ยังตั้งคำถามถึงมาตรฐานการควบคุมเพลงแรป

เพราะในขณะที่แรปเปอร์หลายคนที่เป็นเจ้าของเพลงวิจารณ์รัฐบาลถูกคุกคาม
แต่ก็มีศิลปินบางคนได้ดิบได้ดีจากการเชียร์รัฐบาล
เช่นเพลงนี้ของติมาติแรปเปอร์ชื่อดังชาวรัสเซีย
ซึ่งแต่งขึ้นเพื่อยกย่องประธานาธิบดีปูติน
เนื้อหาว่านายปูตินคือเพื่อนที่ดีที่สุด
ซึ่งทำให้เขากลายเป็นศิลปินที่ยิ่งโด่งดัง
ได้รับโอกาสและสิทธิประโยชน์มากมาย
จนทำให้หลายฝ่ายมองว่าอภิษฎที่เขาได้รับในรัสเซีย
เป็นเหมือนของขวัญจากการที่เขาสนับสนุนรัฐบาล จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน